นึกถึงช่วงที่เราทานอาหารโดยเฉพาะการทานอะไรแบบจุกจิกของกินเล่น
ประเภทของทอดเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้มันก็จะต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหม
บางคนเขาชอบจิ้มน้ำจิ้มแบบเยอะแต่มันจ้วงเข้าไปเลย
แล้วดูสิว่าจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้จะอร่อยหรือเปล่า
เหมือนจะเป็นซอสร่องหน เท่าไหร่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ค่ะคุณคุณต้องใช้จิตสัมผัสนะคะ
ก็เห็นว่ามีซอส ใช่แล้วจิ้มติดไหม
ไม่ติด ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าคุณถ้าเกิดคุณไม่ใช้ใจมอง
คุณจะไม่ได้สัมผัสความอร่อยของซอสนี้
เป็นความมหาศจรรย์ของซอสรุ่นใหม่
จิ้มเหมือนไม่จิ้มนะคะแต่คุณคะสงสัยเหมือนดิฉันไหมว่าทำไม
มันถึงเป็นแบบนี้ยังไงล่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่า
ยังไงดีอะซอสเนี่ยมันถูกแช่เย็นมาไหม
มันเย็นหน้ามันแห้งมันหนืด
ก็เลยทำให้แบบว่ามันจับตัวกันเป็นก้อนหนืด

มันก็เลยไม่ติดกับไส้กรอกขึ้นมา
หรือยังไงไม่แน่ใจหรือว่าเป็นเพราะว่าไส้กรอกมันมีน้ำ
หรือน้ำมันเกาะอยู่เยอะหรือยังไง
คือเอาจริงนะไม่เคยเป็นเลยเดาไม่ถูก
ว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไร ค่ะ

ไม่ใช่โจ๊กลงไปนะก็คือเหยาะ
น้ำร้อนลงไปมันอาจจะทำให้แบบละลายเฮ้ยดูมีความรู้อะ เป็นแม่บ้านแม่เรือน มีเคล็ดลับ

ทานแล้วแตกต่างกันไปก็ว่ากันไป